วิธีคลายเครียดของแต่ละคนมันก็หลากหลายรูปแบบ
บางคนดูหนังฟังเพลงออกกำลังกาย
แต่อีกหนึ่งวิธีก็คือการขยับ
บางคนเนี่ยแค่ขยับก็เท่ากับคลายเครียดแล้วจ้า
แม่แก๊งนี้ทำไมอารมณ์ดีขนาดนี้คะ
คุณชนะค่ะ ก็คงจะมีเรื่องให้อารมณ์ดี
โอ้โหดูเอวดูเอว
อารมณ์ดีเหมือนคุณชนะเมื่อวานนี้สงสัยจะมีเรื่องของโชคดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่งานนี้บอกเลยว่าคนที่ดูกล้องวงจรปิดนี้อยู่
อาจจะต้องโทรเรียกโรงพยาบาลมา

ไม่รู้ว่าเขามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นไหม
เรื่องของเรื่องคนอารมณ์ดีน้องใบตอง

เอาจริงทำงานไปเต้นไปมันก็ดูมีความสุขดีนะ
คือทำงานเยอะมันเครียดคุณผู้ชม
เราเจอเพื่อนที่ช่วยคลายเครียดได้มันก็ต้องมีกันบ้างนะคะ
แต่สงสารจริงสงสารคนที่นั่งดูกล้องวงจรปิด
ในห้องคือปกติกล้องวงจรปิดมันจะมีห้องห้องหนึ่ง
ที่เป็นห้องควบคุมแล้วคุณจะเห็นหมดเลยจากที่คุณเบื่อคุณจะลุกขึ้นเต้นตาม

เพลิดเพลินไปด้วยแต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้นะเต้นไปเนี่ยคือไม่รู้อะไรรู้ไหม

ใช่ไงก็เลยใส่เต็มใส่เต็มเลยอะ
แล้วพอเห็นกล้องเป็นยังไงอาการ
อุ๊ยเขินจังวายตายแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย

เหมือนไม่เคยเต้นเลยแต่ไม่แน่ก็อาจจะเจอกล้องแล้วก็ เซิร์งใส่กล้องซะเลยก็มีเหมือนกัน ไม่แน่